ไทยรัฐทันข่าวเราไปดูความคืบหน้าของหญิงสาวคนหนึ่ง
ซึ่งเธอเนี่ยนั่งวินมอเตอร์ไซค์
แต่สิ่งที่เธอเจอมันอะไรก็ไม่รู้อะ
ต้องเรียกว่ามันเป็นแท่งอะไรก็ไม่รู้เดียว
แบบนี้แล้วคือมันมันใกล้กับของสงวนของเรา

คือไอ้อันนี้มันอยู่ตรงบริเวณคุณผู้ชมหลังของของพี่วินคนขี่
แล้วพอเวลาถ้าเป็นผู้หญิงเขานั่งขึ้นคล่อมมอเตอร์ไซค

แสดงว่ามันก็มีโอกาสเนี่ยก็ดูดิ
เอาตรงนะพูดพูดตรงเลยคือเป้าของของคุณผู้หญิง

แล้วดูสิมันดูหน้าหวาดเสียว

ใช่ทีนี้อันนี้คือแค่ภาพนิ่งเท่านั้นเองคุณผู้ชม

มันก็เลยอยู่ระหว่างขาของผู้โดยสารสาว

แล้วก็เล่าถึงพฤติกรรมวินรถมอเตอร์ไซคันนี้ว่า
ช่วงขึ้นรถแรกก็มีการปรับกระจกอยู่ตลอด
เห็นพี่วินเนี่ยคอยปรับกระจกตลอด สี่ห้ารอบแล้ว

ก็จะพยายามเหมือนเขยิบอยู่ตลอดเวลา
เพื่อให้แท่งนี้มันเข้ามาใกล้ยิ่งขึ้นนะคะ
ทีนี้ปรากฏว่าพอโดนจับได้ก็ปฏิเสธ

เมื่อไหร่กฎหมายจะเอาผิดกับคนพวกนี้เด็ดขาดสักที

หลังจากเธอโพสต์ออกไปก็มีคนถามเหมือนกันว่า

แต่วินมอเตอร์ไซค์ยังปฏิเสธแล้วก็หนีไปเลยนะคะ
ทีนี้ความคืบหน้าล่าสุดช่วงสายวันนี้

ก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านของนายปรีชากร
ขุราศีหรือในก๊อฟอายุสามสิบเอ็ดปี

ก๊อฟเห็นตำรวจก็เกิดอาการตกใจพูดวกไปวนมา
พยายามปฏิเสธอย่างเดียวบอกว่าไม่ได้จะทำอะไร
ไม่ได้เจตนาจะเอาแท่งปริศนานี้ไปทำอนาจารย์นะ
เนี่ยค่ะเนี่ยแท่งปริศนา นี่เห็น เต็มแล้วนะ โอ้โฮ
จากนั้นตำรวจเลยคุมตัวไปที่สนสุธิศาล
ก๊อฟบอกว่าแท่งปริศนานี้เขาทำเอาไว้เพื่อใช้ตีกลอง

เอาไว้ใช้ตีกลองแล้วก็เหมือนกับทำเป็นเหมือนไมโครโฟนอะ
เวลาจะร้องเพลงกับกลุ่มเพื่อนสังสรรค์กันอย่างนี้

คือหมายถึงเหมือนประดิษฐ์ขึ้นมาให้มันเป็นลักษณะเหมือนไมโครโฟน
แล้วเนี่ยเขามีการสาธิตดูด้วยนะว่าเขาเก็บไว้แบบนี้
ใช่แล้ว เขาก็เลยเก็บไว้แบบ นี้ อ๋ อ
วันเกิดเหตุเขาจะรีบไปแจ้งเกิดลูกสาวเพราะภรรยาเพิ่งคลอด
บังเอิญว่าแท่งนี้มันอยู่ใต้ท้องรถแล้วเขาหยิบขึ้นมา

ก็เนี่ยแหละใส่ไว้ในกางเกงแบบนี้แล้วก็ตัดสินใจนั่งเอาไว้นั่งทับเอาไว้
กลัวว่าผู้โดยสารเห็นแล้วจะเข้าใจผิด
แต่ปรากฏว่ามันก็โผล่ออกมาจริงค่ะ
เขาอันนี้เสียงพูดของเขาคือเขายืนยัน
ไม่ได้มีเจตนาจะกระทำอนาจารย์
สาเหตุที่ต้องขยับกระจกมองข้างหลายครั้ง
เพราะว่ารถที่เขาขี่ตอนช่วงนั้นเนี่ยรถมันเยอะไง
ก็เลยบอกว่าคืออยากจะขอโทษจริง

ผมเอามาจากได้บอกนานแล้วผมชอบร้องเพลงแล้วก็ตีคงที่
ร้องไงเราร้องไงอะ ทำเล่นเฉยกลัวลูกค้าเห็นมันต้องคิดนะอันเนี้ยปุ๊บมันจะยาว
เห็นอยู่แล้วน่าเกลียด
ผมก็กลัวทุกอย่างเอาพูดง่ายลูกผมเพิ่งเกิดด้วยผมก็ทุกทีเลยผมนั่งทับคึก

ปัญหาผมตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยใส่กางเกงในเลย
เนี่ยค่ะ เขาว่าอย่างนั้นผมออกมาจากเต้บอ ลนานแล้ว
ทีนี้ทีมข่าวเราก็เลยขอให้ในก๊อฟเนี่ยจำลองเหตุการณ์ให้หน่อย
ขณะที่นั่งมอเตอร์ไซค์แล้วมีคนซ้อนเนี่ยนะแล้วก็ให้เขาใส่กางเกงตัวเดิมด้วยเนี่ย
เนี่ยนะคะแล้วก็ใส่เข้าไปอย่างที่เมื่อสักครู่เขาทำให้ดูเนี่ยนะ
ระหว่างนั้นในก๊อฟก็ทำท่าทางทางเหมือนขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ขยับกระจกมองข้างให้ทีมข่าวเราดูเนี่ยค่ะ
อ่าดูซิเขาสาธิตให้ดู อืม อ๋อนี่ไง ความบริสุทธิ์
ใส่ไปเรานั้น อะไรฮะ ปึ๊บ อ่า ผมก็นั่งแบบ ปุ๊บ นั่งเลยนั่งเลยยังไง
ใส่ยังไงโอ้อ่าปึ๊บ
มันดันอย่างนี้ ตามรูปล่ะเองถอยยกตูดขึ้นดิ ขึ้นหน่อยนึง ยกตูดขึ้นหน่อยนึงก่อน นี่อย่างนี้ ยกตูด เออมันดันออกมาอย่างนี้
แม่ก็ช่วยกันจัดถ้าเข้าที่เข้าทางซะ เออ อืม

ว่าผู้เสียหายเขาอยู่ระหว่างเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวน

คือผู้เสียหายเขาจะเชื่อเจตนา

แต่ว่าจริงแล้วคือเบาะท้าย
ก็ยกขึ้นมาเก็บก็น่าจะพอมีที่เก็บอยู่นะ

ไม่รู้อะแล้วก็แบบคุณผู้ชมล่ะคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้นะคะ

เขาก็อธิบายได้ชัดเจนนะนะว่าปกติเขาก็ใช้เอามาตีกองค่ะอ่า

เป็นเหมือนไม้ตอนแรกคิดว่าอะไรรู้ไหมตอนแรกที่ขวัญดูอะ

แบบพกเอาไว้เป็นโชคลางอะไรอย่างนี้
เครื่องรางของขังแล้วก็คือเอามาไว้ด้านหลัง
แต่ปรากฏว่าพอมาเฉลยแบบนี้เห็นแล้วเออมันก็แปลกดีอะค่ะ
อะก็ไม่รู้ตำรวจถ้าเกิดว่าจะแจ้งข้อหาจะแจ้งข้อหายังไง